คุณผู้ชมเปลี่ยนมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนี่
รถทัวร์เสียหลักนะฮะเหินข้ามเกาะกลาง
คุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่มันแปลกอย่างหนึ่งคือ
เหินข้ามไปโดยที่ไม่มีรอยเบรก
แล้วไปชนกับสารพระภูมิฝั่งตรงข้าม
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนในรถทัวร์บาดเจ็บเยอะ
แต่คนขับเสียชีวิตคาที่ครับ
ไปแล้วเพราะว่าเช็คลึก
อะไรก็ได้อย่าให้มา

แล้วบนรถเนี่ยมีผู้โดยสารนั่งมาเยอะเลยนะครับ

ก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์รถทัวร์คันนี้
คือจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นรถทัวร์ประจำทางที่วิ่งกรุงเทพหาดใหญ่คุณผู้ชม
เป็นรถร่วมบขศนะครับจะเห็นว่ามีแถบสีชมพูคือรถร่วมบขศ.
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนริมถนนสายเพชรเกษมนะฮะอยู่ที่ชุมพร
ก็ตะแคงอยู่แบบนี้นะด้านหน้าก็มีกองดินสภาพก็พัง
เละด้านข้างก็พังเป็นแถบแล้วครับนะฮะทีนี้ ด้านในไปเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือคนขับ
ชื่อว่านายสุรชัยอายุสี่สิบสามปี ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทาง
แล้วก็ไปเอาตัวของคนขับออกมาทุกอย่างมันก็ทุลักทุเลเพราะว่าฝนก็ตกด้วย
ทีนี้เนี่ยในรถมีผู้โดยสารเต็มเลยบาดเจ็บหลายคนครับ
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ลำเลียงไปส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าโมงเย็นของเมื่อวานครับรถทัวร์คันนี้จริงแล้ว
เขามีคนขับสองคนที่เขาสับเปลี่ยนกันเด็กรถหนึ่งคนผู้โดยสารทั้งหมดสิบสี่คน
รวมแล้วเนี่ยเป็นสิบเจ็ดคนเดินทางออกจากหาดใหญ่กำลังจะเข้ากรุงเทพ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันล่วงเข้าไปนะสักประมาณก่อนจะประมาณคือประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้ว
เที่ยงคืนกว่าคือรถทัวร์ออกตอนห้าโมงใช่ไหมตอนเที่ยงคืนของวันที่สอง
เขาไปแวะที่สถานีขนส่งชุมพรก่อนระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็หลับอยู่แล้ว
แล้วผู้โดยสารก็หลับอยู่ใช่ไหมคนขับมือที่สองกับเด็กรถก็นอนอยู่ที่เบาะข้างคนขับคนแรก
ทีนี้เนี่ยอย่างที่เห็นคือเหมือนพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้อย่างไรเหมือนกัน
แล้วก็ทำให้เขาไปเสียหลักข้ามเกาะกลางนะฮะแล้วก็ไปชนอีกฝั่งหนึ่ง
อย่างที่บอกไปชนกับสารพระภูมิที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพังเสียหายนะใกล้กับร้านซ่อมรถ
เรื่องต้นคาดการณ์แบบนี้ว่าระหว่างที่คนขับมือแรกขับไปเนี่ยคาดว่าน่าจะหลับใน
เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นมือที่สองนะฮะเพราะว่าตามถนนเนี่ยมันไม่ได้มีร่องรอยการเบรกอะไร
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องมีการสอบสวนอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไร
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าคนขับเสียชีวิตไปแล้วนะครับโชคดีที่เหตุการณ์นี้ผู้โดยสารไม่ได้มีใครเสียชีวิต
แต่มันก็เนี่ยฮะไปชนกับสารพระภูมิแล้วก็เสาไฟฟ้าพังเสียหายแบบนี้นะครับ